คือก็ไม่อยากให้มีการโกงทุกอย่าง
คือส่วนตัวผมคือแบบคุณพ่อคุณแม่ก็สอนอยู่ตลอดว่าไม่ให้โกง
ไม่ให้ทำอะไรที่แบบไม่ดี
คือก่อนอื่นเราต้องเริ่มที่ตัวเราครับ

ส่วนมากเราชอบต่อแม่ค้าบ้างแม่
แม่ค้าทอนตังค์ผิดบ้าง

บางคนแบบ เอาไปเลยอะไรเงี้ย
ก็รู้สึกแบบเราต้องเริ่มที่ตัวเรา
แล้วก็ผมเป็นนักกีฬา

ทำอะไรก็ต้องแบบ สุจริต

ผมว่าเหมือนแบบเรามาช่วยกันดีกว่า
คนโกงเราก็ต้องแฉ

เหมือนแบบ ผมว่าเราไม่อยากเห็นคนโกงอยู่ในสังคมไทย